แน่นอนว่าบอลไทยจะไปบอลโลกยังหวังได้ไหมเขาจะเพิ่ม
หนึ่งทีมครึ่ง หนึ่งทีมครึ่งคืออีกครึ่งทีมของโควต้า

ทีมเดียว แน่ๆเนี่ยทีมเดียวอีกครึ่งหนึ่งไปแย่งกับเขา อ่า ต่อไปยี่สิบสี่ก็สองทีมครึ่ง พอขยับมาสามสิบสองก็สี่ทีมครึ่ง แต่ตอนนี้นี่ อืม
คือที่กาต้าที่เขาจะแข่งปลายปีนี้เนี่ย

เราเป็นโคต้าของสี่ทีมครึ่งของเอเชีย
ถูกต้องครับ แต่ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก เอเชียจะได้ แปด ทีมครึ่ง
ครับ ในอดีตที่ผ่านมาคำพูดว่าฝันไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องพูดจริง อ่า
ทีมครึ่งถูกต้อง สองทีมครึ่งถูกต้องแล้วก็มาสามทีมครึ่งก็ยังคิดว่าถูกบ้างผิดบ้าง ครับ
แต่แปดทีมครึ่งนี่ผิดแล้วครับ ต้องไปฮะ ต้องไปครับ ต้องไปเหรอ
ทีมครึ่งยังไงต้องมีทีมชาติไทยติดแปดทีมครึ่งไป มันได้เวลา
เราบ่มเพาะมาจนเต็มที่แล้วคุณภาพของนักเตะเราดีแล้ว อืมครับ
การบริหารการจัดการดีแล้วแฟนฟุตบอลเข้าใจในบริบทของฟุตบอลไทยแล้ว
ทิศทางกำลังไปได้ดี ก็เหลือแต่ผู้บริหารจะดีหรือเปล่า
แต่แปดทีมครึ่งต้องไปครับ เพราะส่วนแปดทีมครึ่งคิดว่าต้องมีชื่อทีมชาติไทยไหมเนี่ย
คือถ้าถามว่าในคุณภาพของผู้เล่นเราแล้ววิธีการเล่นเราไปได้
แต่ในการเตรียมพร้อมขนาดไหน และสิ่งที่ผมถามต่อว่าพอไปถึงตรงนั้น ครับ
แล้วเราจะยืนระยะได้ดีขนาดไหน มันก็เป็นคำถามต่อว่าวิธีการเตรียมทีมเรา และคุณภาพในผู้เล่นที่มีอยู่ณโครงสร้างตอนนี้ เราพร้อมไหมอย่าลืมนะฮะในคุณภาพที่บอกว่า ครับ
ถึงเวลานั้นเราจะต่อยอดจากตรงนั้นยังไง คู่แข่งเราที่จะเป็นตัวเลือกในหนึ่งในแปดเนี่ยคือใครบ้าง เราสามารถเอาชนะตรงนั้นได้ไหม มันมาจากการเตรียมพร้อม
ทีมสุดท้ายของเอเชียที่ไปชิงสี่ทีมครึ่งกันเราเคยไปถึงตรงนั้นแล้ว
คิดไว้ก่อน ก็ก็ที่แพ้ญี่ปุ่น สี่ศูนย์ นั่นแหละใช่ไหมวันนั้น แล้วที่ใครไม่อายแต่ผมอายนะใช่ไหม เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปาก ครับ
ดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี